มาดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี่เองนะคะ
มีกลุ่มชายหญิงเข้าไปเที่ยวผับกันในขณะที่กลุ่มคู่อริชื่อว่าแก๊งวัดเดิม
เขาก็ไปเที่ยวกันและสุดท้ายเขาก็มีเรื่องกันณจุดที่ผับที่เกิดเหตุ
หลังจากที่ผับปิดเนี่ยเขาก็ขี่รถออกมานะคะ
หนุ่มอายุ สิบเจ็ด ปีขี่รถจักรยานยนต์ออกมาคนเดียวค่ะปรากฏว่าแก๊งวัดเดิมเขาขี่รถเก๋งตามมา
มาปาดหน้าแล้วก็สาดปืนลูกซองใส่จนหนุ่มอายุสิบเจ็ดปีคนนี้นะคะเสียชีวิตคาที่เลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีสองของคืนที่ผ่านมานะคะหลังเกิดเหตุตำรวจสภเมืองชุมพร
แล้วก็กู้ภัยมูลนิธิชุมพรนะคะก็เข้าไปตรวจสอบเหตุวัยรุ่นยิงถูกยิงเสียชีวิต
ริมถนนไตรรัฐตำบลท่าตะเภาอำเภอเมืองชุมพรค่ะ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะคุณผู้ชมไปพบศพนายราเมศนาคสังอายุสิบเจ็ดปี
อยู่บนทางเท้าหน้าอาคารพาณิชย์ตรงข้ามกับโรงเรียนเทศบาลเมืองชุมพร
สภาพศพถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองหนึ่งนัดมีบาดแผลที่บริเวณต้นแขนขวาสี่แผลด้วยกัน
มีบาดแผลกลางหน้าอกอีกหกแผลค่ะห่างไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยนะคะ
อยู่ริมฟุตบาทแล้วก็มีรถจักรยานยนต์อีกคันของเพื่อนผู้ตายเนี่ยก็ล้มอยู่ด้วย
จากการสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะนายราเมฆก็คือผู้ตายพร้อมกับเพื่อนๆชายหญิงสักประมาณสิบคน
จากบ้านเสียบยวนซึ่งอยู่นอกตัวเมืองชุมพรนะคะเขาเดินทางมาเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
แถวถนนประชาอุทิศเขตเทศบาลเมืองชุมพรแล้วก็ไปมีเรื่องกระทบกระทั่งกับกลุ่มวัยรุ่นเจ้าของถิ่น
ก็คือแก๊งวัดเดิมเนี่ยนะคะก็เลยมีเรื่องบาดหมางกัน
ซึ่งหลังจากที่สถานบันเทิงปิดค่ะวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มเนี่ยได้ออกมาเผชิญหน้ากันที่บริเวณหน้าร้าน
แล้วก็มีปากเสียงกันอีกครั้ง ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้าน
ไล่ตามมาเร่งเครื่องตามมาแล้วก็ไปปาดหน้า
ไปปาดหน้าเสร็จปุ๊บ ใช้ปืนลูกซองค่ะจ่อยิงไปที่นายราเมฆจนกระทั่งเสียชีวิต
หลังจากก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะคะมุ่งหน้าไปทางสพเมืองชุมพร
จุดเกิดเหตุเนี่ยตามรายงานข่าวคืออยู่ไม่ไกลจากโรงพักของตำรวจนะ
สักประมาณสามร้อยเมตรเท่านั้นนะคะ
หลังจากก่อเหตุแล้วนะคะจากนั้นรถเก๋งคู่อริเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ก็ขับมาปาดหน้าแล้วก็ ได้ลดกระจกลงนะ
ใช้ปืนลูกซองอย่างที่บอกไปก็คือยิงเข้าใส่นายราเมฆหนึ่งนัดแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
ทั้งนี้ค่ะตำรวจสพเมืองชุมพรบอกว่าเดี๋ยวจะสอบปากคำเพื่อนของผู้ตาย
และตอนนี้คือไม่น่าจะยากนะคะเพราะว่ารู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุแล้ว
อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
เพื่อขอสารอนุมัติออกหมายจับค่ะ